เรื่องความสามารถในการแข่งขันแล้วก็เติบโตอย่างทั่วถึง
เพื่อเร่งพัฒนาขีดความสามารถของไทย

สี่จุดศูนย์ ติดตามจากคุณธิตภาษิริพิพัฒน์
รายงานสดมาจากโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพ

รวมถึงสร้างความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม
เพื่อขยายขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศไทย
หลังอันดับขีดความสามารถของประเทศไทยในปีนี้

จากอันดับที่ สามสิบสี่ มาเป็นอันดับที่ สามสิบสอง
มาจัดเวทีสัมมนาในประเทศไทย

พร้อมทั้งเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเกณฑ์ชี้วัดใหม่
ที่จะนำมาจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขันในปีหน้า
และกรรมการผู้บริหารสภาเศรษฐกิจโลก
มองว่าไทยยังมีจุดอ่อนที่ต้องเร่งปรับปรุงอีกหลายด้าน
อย่างเช่นการพัฒนาด้านองค์กรเพื่อให้มีธรรมภิบาล
การปรับลดกฎระเบียบเพื่อสร้างความมีประสิทธิภาพของตลาดและสินค้า

การสร้างความพร้อมทางด้านสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างนวัตกรรม
และการพัฒนาการศึกษาและทักษะ
ด้านนางอภิรดีตันตราพรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ระบุว่าไทยมีคะแนนดีขึ้นในหลายหมวดใหญ่โดยเฉพาะด้านประสิทธิภาพแรงงาน
ด้านสภาพแวดล้อม ด้านหน่วยงาน ด้านการศึกษาขั้นสูงและการฝึกอบรม
ด้านสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจมหภาค และที่สำคัญคือด้านนวัตกรรม และความพร้อมทางเทคโนโลยี
ที่มีการจัดอันดับการแข่งขันนะคะทุกๆปีค่ะ โดยการจัดอันดับดังกล่าวนะคะ
นอกจากจะสะท้อนศักยภาพของประเทศไทยแล้ว
ยังสะท้อนบทบาทของประเทศไทยในเวทีเศรษฐกิจโลกด้วย